หลายๆคนมองว่าแบบเออเป็นเป็นหมายถึงพี่เวียร์อะไรอย่างนี้ครับผม
ที่เป็นรูปหัวใจ ที่เป็นห้องกระจก
เหมือนเหมือนเหมือนใช่ใช่เราไหมคะ

น้องบอกไหมคะว่าน้องแบบพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้เขาบอกว่าพี่เวียไปถามหรือว่าน้องเขาไม่บอกเองหรือยังไง

เหมือนคน ก็ไปแฮชแท็กก็แบบเป็นพี่เวียร์กับน้องเบลล่า อ๋อไม่ใช่

เขาอาจจะแบบเห็นว่ารูปสวยดีอะไรอย่างนี้
ถ่ายลงแต่ว่าไม่ได้แบบมีความหมายอะไรครับ
ก็ขอบคุณครับ อย่างคนก็จับผิดด้วยพี่เวียร์ว่าวัน
ก็ไปด้วยกับเขาอะไรอย่างนี้ในร้านนั้น ครับใช่ฮะ

ก็เหมือนมีคนบอกว่าแบบแฟนดูแลดีเนาะ

โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่น้องตอนนั้นก็ผมยังอยู่กับเพื่อนเขาครับ

เหมือนช่วงหลังดูไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อยเลยอะช่วงนี้แบบทำงานตลอดเลยฮะ จริงๆจริงคู่เราหวานไหมคะ

ครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่

เจอบ้างคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ช่วงนี้แบบโอ้โหซีรีส์ภารกิจรักเนี่ย
แบบเหมือนโดนคำสั่ง เร่งมาให้ออกอากาศ

ตอนนี้คือต้องเทอีกเรื่องหนึ่งให้เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย

ต้องมีเวลา เขามีให้กำลังใจอะไรบ้างคะช่วงนี้แบบพี่เวียร์ถ่ายงานหนัก ก็
ก็มีครับแต่เขาก็รู้ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันสนุกไงครับ
คือ พอทำเยอะๆมันก็จะเข้าเส้นเนาะ ก็เขาเขา
ก็ให้แบบถ้าไม่ไหวก็อย่าไปเล่นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าผมผมผมเคยแบบบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เคยเล่าให้เขาฟังว่าเล่นเองไม่ไหวแล้วตอนนี้
เขาดูเป็นห่วงเราเนาะ เขาดูเป็นห่วงเราอะไรอย่างงี้
เขาก็เขาก็คงแบบ

เพราะว่าจริงแล้วอาชีพเรามันก็ต้องดูแลตัวเอง
แต่บางทีเราก็แบบผู้ชายครับ

อยากจะบู้เองอยากจะกระโดดตรงนู้นตรงนั้นเอง
อะไรเงี้ย จริงๆเราเชื่อเขาไหมอะในเขาเตือนอย่างนี้
จริงพอเล่นละครจริงมันก็ลืมทุกอย่างครับ

แล้วมันก็แบบมันเข้าเส้นอะมันเล่นแล้วมันแบบอินอะไรอย่างนี้ครับใช่
เคยมีแบบบาดแผลกลับไปแล้วโดนว่าไหมคะ
เขาไม่ค่อยเห็นแล้วครับผมไม่ค่อยโชว์ฮะ

ใช่เพราะว่ามันก็มันก็น่ากลัวนะครับ

ก็จริงก็

คือขนาดขนาดเพื่อนหรือผู้กำกับเองก็ยังเป็นห่วงว่า
ถ้าอันนี้ไม่ไหวก็ไม่ต้องเล่นเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีงอนบ้างไหมครับแบบไม่มีเวลาให้กัน ไม่ครับ

เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเนอะ

หาเวลาบ้างหรือว่านานทีได้เจอกันบ้าง
แต่ว่าก็แบบเราไม่ได้ซีเรียสครับว่าเราต้องเจอกันบ่อย
ว่าเรายังอยู่ในวัยทำงานครับ
คือนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยเราก็พักผ่อนบ้างเจอบ้าง
พองานเยอะแล้วความหวานมันลดลงไหมคะ
จริงแล้วเหรอครับคือก็เรื่อยนะ
ก็คงไม่ลดลงหรอกก็คงเรื่อยไป คงที่ครับ
หลายคนก็ยังเชียร์เขาก็เลยจะเรียกแฟนสักทีดูหวานตลอด ก็
ก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบที่คอยเชียร์อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็ยังแบบเหมือนเดิมครับ

หวานใจได้ไหมคะไม่เป็นแฟนเป็นหวานใจอะไรอย่างนี้
จริงมีเรียกคำแทนกันมาว่าเรียกว่าอะไรยังไง
เรียกน้องครับเรียกคุณครับ

เอ่อยังครับยังแต่ผมมีทริปของผมอยู่แล้ว

ไป เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ